คุณผู้ชมคะจนถึงวันนี้เนี่ยคดีคุณตังโมจะครบสองเดือนแล้วนะ
แล้วเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก นี้จะมีการแถลงปิดคดี
ทีนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากคดีนี้บ้าง
เพราะว่าเอาจริงนะคนก็ยังคลางแคลงใจ

ดังนั้นค่ะเดี๋ยวอาจารย์สุภาพจะวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่า
เหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรมมันมีจริงไหม

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คครับ

ท่านสังเกตไหมครับว่าเวลาเกิดคดี ใหญ่ๆดังๆในบ้านเราเนี่ย
ทำไมสื่อเขาจึงให้ความสำคัญ
แล้วก็นำเสนอข่าวยาวอย่างต่อเนื่อง
เหตุผลหนึ่งเพราะว่า ประชาชนเขาแคลงใจ ต่อกระบวนการยุติธรรม
รายการนี้ได้เคยหยิบยกเอาปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ในกระบวนการยุติธรรมความเหลื่อมล้ำ
ในชั้นพนักงานสอบสวน หรือสูงกว่านั้น
ได้นำมาพูดมาหลายหนแล้วว่าสังคมไทยจะต้องปฏิรูป

เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
จะต้องแก้ไขถึงไม่หมด

ไม่งั้นสังคมไทยเราก็อยู่ในภาวะอย่างนี้
เราพยายามจะมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

เพราะว่าจะต้องออกมาเป็นกฎหมาย

มีเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นข่าวดีเกิดขึ้น

เพราะว่าเมื่อเร็วนี้
เขามีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
เรื่องการอำนวยความยุติธรรมในคดีอาญา
บันทึกข้อตกรวมมือระหว่างสำนักอายการสูงสุด

ทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยด้วย
บันทึกข้อตกลงที่ว่านี้

ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม
ผมจะคุยเรื่องนี้กับพันตำรวจเอกนิรุต สิริสวัสดิบุตร
ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ครับเป้าหมายหลักๆของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเนี่ย

คืออย่างนี้นะครับหลังจากที่ทุกฝ่ายได้มีความพยายาม
ในการที่จะผลักดันให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
โดยเฉพาะในชั้นสอบสวนมาโดยตลอดเนี่ย

ก็ไม่มีความสำเร็จใดที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ครับ
ผมก็คิดว่านะฮะคือการปฏิรูปที่แท้จริงเนี่ย

เพิ่มเติมกฎหมายโดยเฉพาะปวิอาญาว่าในการสอบสวน นะ ครับ
ซึ่งมันก็กระทำได้ยากมากนะฮะโดยเฉพาะวุฒิสภา
ซึ่งมีตำรวจผู้ใหญ่นั่งอยู่นะฮะเป็นจำนวนมากเนี่ย
จะไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายนะฮะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่จะต้องแก้ไขโดยกฎหมาย
ก็เป็นเรื่องที่ยากมากในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะฮะ
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมและสมาคมแพทย์นิติเวช
นี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเราไม่ต้องรอกฎหมายนะครับ
ทำเท่าที่จะทำได้นะครับ
ก็ทำเป็นรูปสำนวนสืบสวนก็ยังได้
ก็มีหน้าที่ในการให้ความยุติธรรมกับประชาชน
นะฮะหน่วยงานที่สำคัญสำคัญในการที่จะเข้าถึงพยากฐานเนี่ยได้มาทำนะฮะข้อตกลงร่วม
ซึ่งเขาจะรวบรวมหรือไม่รวบรวมก็ไม่รู้และปัจจุบันนี้พูดตรงๆก็มีปัญหาในเรื่องการไม่รวบรวมพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนในมาก
พบความจริงพบพยานฐานอะไรก็ประชาชนไม่มีความมั่นใจนะฮะว่าตำรวจจะเก็บเข้าสู่สำนวนบางอย่างมีอะไรก็ไม่อยากให้ตำรวจรู้ด้วยซ้ำไป
ต้องไปให้ทนายต้องไปให้สื่อออกข่าวก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันสะท้อนถึงปัญหากระบวนการยุติธรรมที่ผมว่าวิกฤตมากนะฮะที่ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นเลยนะฮะปัจจุบันนี้ครับ
มันมีมันมี คำอยู่คำหนึ่งเวลาเราต้องการจะรู้ข้อเท็จจริงประชาชนจะรู้ เป็นความลับ
งานการสอบสวนเนี่ยเป็นความลับชั้นของการสอบสวนเผยแพร่ไม่ได้อันนี้มันจริงไหมในทางวงการตำรวจเนี่ย
ไอ้เรื่องนี้ก็พูดมั่วมาตลอดนะครับอาจารย์สุภาพครับนะฮะบอกความลับในสำนวนนะฮะ
ตอบอะไรไม่ได้ความลับในสำนวนแต่เห็นไหมฮะทนายบางคนรู้หมดเลย ใช่ไหมครับ
ก็บอกบางคนนะฮะแล้วก็ความลับในสำนวนความลับการสอบสวนเนี่ยนะฮะในข้อได้จริงจริงมันไม่มีนะฮะ
เพราะว่าหลังจากมีพระรำยัติข้อมูลข่าวสารมาปี สี่สิบ เนี่ยนะฮะอะไรที่เป็นความลับราชการก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างเป็นความลับจริงๆนะฮะ
ซึ่งมีกระบวนการที่เข้มงวดแต่การสอบสวนในข้อเท็จจริงในธรรมชาติของมันเนี่ยเป็นความลับไม่ได้ นะฮะ
แต่คุณอาจจะยังไม่บอกไม่ไม่พูดได้แต่คุณอย่าอ้างว่าเป็นความลับราชการ เพราะไม่ใช่อย่างแน่นอน ผมยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนนะฮะครับครับ
คุณกำลังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะไม่สะดวกจะพูดจะบอกก็ไม่มีใครว่าแต่ต้องอย่าบอกว่าเป็นความลับจริงๆอะ
การสอบสวนการเปิดเผยเนี่ยนะฮะจะช่วยให้การนะฮะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะมีประสิทธิภาพด้วยซ้ำไป
ครับเขา นะฮะการปกปิดไว้เนี่ยนะครับก่อให้เกิดการช่อฉนครับ ครับ
หลายประเทศเนี่ยเขาสอบสวนเขามีวงจรปิด ถ่ายวีดีโออยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำไปว่าถามกันยังไงตอบกันยังไง

ทีนี้ วกกลับมาเรื่องลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือที่ว่า สิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมเมื่อกี้ที่ท่านรองบอกเนี่ย มันกว้างไปหน่อย อ่า
สิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมหลังจากบันทึกข้อตกลงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ท่านยกตัวอย่างให้ดูซิว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ครับคืออย่างนี้นะฮะข้อตกลงนี้นะฮะเป็นฉันทามตินะฮะแม้ไม่ใช่กฎหมายแต่ก็เป็นข้อตกลงร่วมกันนะฮะระหว่างหน่วยราชการและก็องค์กรที่เกี่ยวข้องในการที่จะทำงานร่วมกันนะฮะ
ครับ แล้วโดยมีอัยการเป็นแกนหลักนะฮะเพราะอัยการเนี่ยนะฮะมีอำนาจในการสั่งคดีในการสอบสวนเพิ่มเติมอะไรอยู่แล้วแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฝ่ายปกครองโดยผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอนี่ก็มีอำนาจสอบสวนอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยนะอำนาจตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันนะฮะจนกระทั่งบางคนไปคิดว่าไม่มีอำนาจมีอำนาจนะครับ นะฮะ ถ้าหากว่าประชาชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายไปอะไรนะฮะไปร้อง อืม อืม
นะฮะหรือถ้ามีเจตนาที่จะปกปิดไว้ก็จะอาจถูกดำเนินคดีอาญาได้
ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นจากความจริงนะฮะ
แต่ปัญหาปัจจุบันนี้ก็คือว่าความจริงบางส่วนบางด้านเนี่ยมันถูกปกปิดไว้มันเสนอ ไม่หมดครับ
หน่วย งานไหนจะเป็นแกนหลักในการที่จะให้เดินหน้าไปสู่การ ทำตามข้อตกลงคือคืออย่างเงี้ย
เพราะผมดูแล้วเนี่ยสำนักอัยการสูงสุดกระทรวงยุติธรรมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข
สมาคมแพทย์นิติเวช แต่ไม่มีไม่มีตำรวจ
ก็แปลว่า สี่ห้า หน่วยงานนี้เขาจะผนึกกำลังกันเพื่อเพื่อจะถ่วงดุล ตำรวจถูกไหม อ่า
ไม่ใช่ส่วนคุณตำรวจนะฮะก็นะฮะทำความจริงให้มันปรากฏ
อายการก็นั่งอ่านสำนวนสอบสวนซึ่งจำนวนไม่น้อยมันก็เป็นนิยายสอบสวน
กว่าคนเนี่ยนะฮะพันกว่าคนเนี่ยนะฮะยอมรับปัญหานี้เลยนะฮะว่า
ทุกวันนี้นะครับไม่มีความมั่นใจต่อสำนวนการสอบสวนที่สั่งสั่งไปเนี่ย
ก็สั่งส่งเดชไปงั้นแหละครับนะฮะขอโทษฮะ
อาจจะไม่ถึงขนาดส่งเลยแต่ว่าสั่งไปตามเอกสารในสำนวน
ซึ่งไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงจริงมันเป็นอย่างไร
ก็เกิดให้ก่อให้เกิดปัญหามากมายใช่ไหมฮะศาลก็ยกฟ้องก็เยอะนะฮะ
คดีแพ้นะครับคนไม่กระทำผิดก็ถูกดำเนินคดี
คนที่กระทำผิดจริงก็หลุดไปเพราะศาลยกฟ้อง นะฮะ ครับ
เรื่องนี้นะครับอายการเป็นแกนหลักโดยมีกลไกที่สำคัญก็คือฝ่ายปกครองนะฮะ
หลังจากเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ละหน่วยเนี่ยนะฮะต้องไปออกระเบียบนะฮะ
หรือคำสั่งภายในของแต่ละองค์กรในการที่จะให้นะฮะ
พยาหลักฐานไปส่งพยาหลักฐานต่อนายอำเภอต่อประหลัดอำเภอนะฮะ
แล้วประหลัดอำเภอนายอำเภอจะทำยังไงต่อ
ปัจจุบันจริงถ้านะฮะนายอำเภอเข้มแข็งประหลัดอำเภอเข้มแข็งไม่เกรงใจตำรวจนะฮะ
ปัจจุบันนี้ผมเรียนเลยว่าทางฝ่ายปกครองเนี่ยเกรงใจตำรวจเพราะรู้ว่าไปแก้ไขอะไรเกี่ยวกับตำรวจเขาไม่ได้
ก็ไม่อยากจะไปสร้างปัญหาก็ทำเป็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอำนาจ
เพื่อจะได้ปัด ไปจากความรับผิดชอบหรือปัญหาในพื้นที่ออกไป
ซึ่งมันสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนอย่างแสนสาหัสนะฮะ
อีกฉบับหนึ่งส่งถึงพนักงานอายการ
ให้เขาได้รับทราบหลักฐานชิ้นนี้ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวนี้พยากฐานก็อยู่ในมือของประชาชนเยอะนะฮะแต่ไม่กล้าให้ตำรวจนะฮะ
สุภาพพูดตรงไม่กล้าให้ตำรวจเพราะไม่รู้ตำรวจเขาจะไปทำไปเก็บไว้หรือเปล่า
ไปทำให้มันผิดไปหรือว่าไปสอบให้มันผิดไปจากพยานหลักฐานนั้นหรือเปล่า
ครับโดยภาพรวมแล้วท่านรองคิดว่าข้อตกลงที่ว่านี้
มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
แน่นอนฮะนะฮะถ้าทำจริงจังนะครับ ไม่ต้องไปรอกฎหมาย
ทุกอย่างก็แน่นอนแล้วครับถ้ามันออกเป็นกฎหมายได้ก็ดี
แต่ก็อย่างที่เรียนแต่แรกว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากมากในสถานการณ์ปัจจุบัน
ท่านนายกรรมตรีท่านก็ไม่ได้เข้าใจปัญหานะฮะเรื่องการสอบสวน
ทุกวันนี้นะครับประชาชนไปแจ้งความตำรวจเนี่ยนะ
ผมว่าร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ที่ไม่รับคดี
มีคดีหนึ่งผู้หญิงที่ไปแจ้งความปีหกสามแต่ไม่มีความคืบหน้า

ครับต่อไปนี้ หน่วยงาน อื่นจะมามาร่วม มาร่วมกัน นะ ฮะเพราะฉะนั้น
อะไรแสวง หาความเป็น ธรรมให้ว่าอย่างนั้นเถอะหาความจริงหาพยานฐาน
ใช่ครับมารวบรวมพยาหลักฐานโดยมีประชาชนนะฮะ
แล้วก็ส่งให้กับเจ้าพนักงานของรัฐ
อย่าลืมว่าทุกคนมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานรัฐนะครับ
ครับ เราจะค่อยๆตามเรื่องนี้กันต่อ
ว่าหลังจากบันทึกข้อตกลงร่วมมือระหว่างสี่ห้าหน่วยงานแล้วเนี่ย
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
กับกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
ขอบพระคุณท่านรองมากครับท่านพลเอกวิรุธ ศิริสวัสดิบุตรครับ
ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และนี่คือ ความเปลี่ยนแปลงที่คงจะมีขึ้นเร็วๆนี้ครับ ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะที่ตรวจสอบให้ประชาชนนะฮะคุณผู้ชมค่ะ